คุณยายอายุหกสิบแปดปีแล้วอยู่ที่โคราช

ระหว่างที่ดำนาอยู่แน่นอนว่าตอนดำนาก็ต้องก้มใช่ไหมฮะ
มีคนร้ายเนี่ยฉวยจังหวะเข้ามาข้างหลังนะครับ
หวังจะมาจี้ชิงทรัพย์สิน
นี่ถูกบีบคอเข้าไปนี่โอ้โหแทบไม่รอดนะฮะ
เกิดขึ้นกลางทุ่งนาใกล้กับโรงงานผสมปูนซีเมน
ในพื้นที่หมู่บ้านโนนไพรวันนะครับ
ตำบลโนนตะเถนอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมานี่คุณยายท่านนี้

คุณยายบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อน
ตอนเช้าประมาณเก้าโมงเช้า
ยายก็ไปดำนาอยู่กลางทุ่งนากำลังง่วนกับการดำนาเลย

มีคนร้ายเนี่ยเดินมาทางข้างหลัง
มาถึงจับหัวยายกดลงกับพื้น

อาจจะกลัวเห็นหน้าหรือยังไรด้วยนั่นแหละ
จากนั้นก็ใช้หัวเข่าเนี่ยกระแทกยายตามร่างกายหลายครั้ง

บอกให้ยายส่งสิ่งของมีค่ามาให้

แล้วมีคนที่เขาจูงวัวผ่านมาพอดี
คือตอนที่คนร้ายเข้ามาข้างหลัง

คนร้ายยังใช้มือเนี่ยบีบเข้าที่คอยายด้วยนะฮะ

คือเหมือนกับหวังจะฆ่าเลยหรือเปล่า
ยายต้องพยายามร้องขอชีวิตนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยร้องจนเกือบหมดแรง
คนร้ายก็คิดว่ายายไม่น่าจะมีแรงสู้แล้วมั้ง
ก็ละมือจากคอยายแล้วก็ไปค้นถังใส่ของที่วางที่คันนา

แต่ยายไปดำนายายไม่ได้เอาอะไรไป

มีแต่อุปกรณ์ดำนานะครับ
คนร้ายก็เลยไม่ได้อะไรนะ
เนี่ยมีอาหารเที่ยงข้าวเที่ยงที่เตรียมไปกับอุปกรณ์ดำนา

เขาต้อนวัวเดินผ่านมาตรงที่ยายอยู่พอดี
คนร้ายมันก็เลยรีบวิ่งหนีไป
ยายก็รีบเข้าไปขอความช่วยเหลือ
ทำแบบนานเหมือนกันนะ
มันซ้อมเราตั้งนาน

มันก็ขอร้องไว้ชีวิตมัน
มันก็ปล่อย

ไม่มีอาวุธหรอกเห็นเดินไปเปล่า

ญาติบอกว่าทุกวันนี้คุณยายยังหวาดภาวะอยู่เลย

ไม่กล้าออกไปดำนาเลยตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้ว

ในพื้นที่นะครับเพื่อให้ตำรวจตามคนร้ายมาดำเนินคดี

คือส่วนใหญ่ชาวบ้านเนี่ยชาวไร่ชาวนาเนี่ย
เวลาทำนาก็จะแน่นอนว่าไม่ได้มองสภาพแวดล้อมส่วน

เพราะฉะนั้นเวลาจะไปทำนาไปดำนาเนี่ย

ไปคนเดียวบางทีอันตรายนะครับ ค่ะ